สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ค่อนข้างชัดแล้วล่ะครับว่าหลังหนึ่งวันที่หนึ่งธันวานี้
สารเคมีสามตัวที่เราเรียกกันว่าสารพิษ จะถูกประกาศให้เป็นวัตถุอันตรายประเภทสี่
เมื่อเป็นวัตถุอันตรายประเภทสี่แปลว่ายังไง ก็อย่างที่คุณบุ๊กบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าห้ามครอบครอง
ห้ามจำหน่ายห้ามผลิต เรื่องนี้เป็นมติ ที่ข้าราชการ เขาลงมติกันไว้เก้าต่อศูนย์เมื่อสองวันที่ผ่านมา
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรท่านมนัญญา ท่านบอกว่า
ข้าราชการที่ลงมติเรื่องนี้ไว้ไม่ต้องกังวล ว่าจะถูกฟ้องจะถูกพ่อค้าฟ้อง
ใครจะฟ้องมายังไงตัวท่านรัฐมนตรีจะรับผิดชอบเองทั้งหมด
แล้วรัฐมนตรีมนัญญาก็บอกว่าเธอเครียดกับเรื่องนี้มาก
เมื่อวานนี้ไปหาหมอ เครียด ปวดหัวรุนแรงต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมิติเวช
ก่อนที่จะเข้ามาในกระทรวง ท่านรัฐมนตรีมนัญญาบอกอย่างนี้ครับว่า
ทุกอย่าง สั่งการทุกหน่วย ห้ามมีใครมาหาผลประโยชน์กับเกษตรกรอีกแล้ว

เกษตรที่ถูกต้องกับเกษตรกรจะมาแอบอ้างเสนอโครงการเอื้อประโยชน์นายทุนไม่ได้เด็ดขาด
ต่อไปการทำโครงการอะไรให้กับเกษตรกรต้องเป็นโครงการที่ดีถูกต้อง ได้รับการยอมรับทั้งสองฝ่าย
สารเคมีสามชนิดที่ยังอยู่ในท้องตลาด
ทางบริษัทต้องกลับเก็บคืนให้หมด
ภายในวันที่หนึ่งธันวา เพราะมันเป็นวัตถุอันตรายประเภทสี่
วัตถุอันตรายประเภทสี่ เท่ากับอันตรายเท่ากับระเบิดครับ
นี่ฟังแล้วก็โล่งใจแต่ว่า ยังโล่งใจหมดไม่ได้
เพราะว่าต้องไปตามดูเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
บ้านเรามีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย

ห้ามใช้ห้ามมีจำหน่าย ห้ามนำเข้า แล้วสต๊อกที่มีอยู่เขาจะไปไว้ไหนครับ
เป็นพันพันล้านหรือมากกว่านั้น สุดท้ายเนี่ย
ถ้ากระบวนการของการรักษากฎหมายไม่เข้มแข็ง มันก็จะไหลไปสู่ระบบซื้อขายกันใต้ดิน
ซื้อขายกันหลังร้าน รู้กันอีกครับว่าร้านไหนยังมีขายอยู่
ถึงแม้จะมีประกาศห้าม ก็ไปแอบซื้อขายกันแอบใช้กัน
ถามว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยกระทรวงเกษตรจะมีเจ้าหน้าที่ที่ไหนที่จะไปคอยสอดส่องดูแลตามหัวไร่ปลายนา ทั้งหลายว่าเขาใช้สารอะไร
นี่แหละครับน่าเป็นห่วง บ้านเราเนี่ยเรื่องบังคับใช้กฎหมายมีปัญหามาก
เขาบอกว่าขนาดยาเสพติดยาบ้า ผิดกฎหมายโทษแรงด้วย ก็ยังซื้อขายกันโครมโครม
นับประสาอะไรกับสารเคมีพวกนี้ ฉะนั้น เมื่อประกาศเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ฝากรัฐมนตรีมนัญญา รัฐมนตรีเฉลิมชัยหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ต้องลุยต่อ
ครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าคณะกรรมการวัตถุอันตราย ก็จะจะมี
มติซึ่งค่อนข้างจะชัดก็ต้องแบน ทีนี้หลังจากแบนแล้วห้ามจำหน่าย
ห้ามใช้ห้ามนำเข้าเนี่ย จะมีผลแค่ไหน ต้องเอาจริงเอาจัง
เรื่องนี้กันต่อนะครับ อย่าหยุดอยู่แค่ว่า ออกประกาศแล้ว
จบกัน มันยังมีเรื่องที่จะต้องตามกันอีก
เยอะ มีคำถามว่า ก่อนหน้านี้ ทำไมคณะกรรมการวัตถุอันตราย
หลายคน จึงมีมติออกมาเอ็นเอียงไปในทางที่จะ
สนับสนุนให้มีการใช้ต่อ มีผลประโยชน์กันครับ
มีรายงานจาก สื่อมวลชน
ผมจะอ่านให้ฟังแล้วท่านจะหูตาสว่าง
เขาบอกแรงข่าวจากกระทรวงเกษตรเปิดเผยว่ามีอดีตข้าราชการระดับสูงของกระทรวงเกษตร
ได้ผันตัวมาเป็นผู้นำเข้าสารพิษสามชนิดรายใหญ่ของประเทศมาหลายสิบปี
แล้วยังมีอาชีพเป็นนายหน้าติดต่อล็อบบี้เจรจาให้ผลประโยชน์กับระดับผู้บริหารในกระทรวงพรรคการเมืองต่างๆ
แลกกับการเปิดทางให้บริษัทข้ามชาติและบริษัทรายใหญ่ในไทย ที่ได้ขอนำเข้าสารเคมีต่างๆมาจำหน่ายในท้องตลาดเป็นร้อยยี่ห้อ นานกว่าสี่สิบปีแล้ว
แล้วนำเข้ามาโดยไม่ต้องจ่ายภาษีนำเข้า อ้างเหตุว่า ไม่ต้องจ่ายเพราะต้องการให้สารเคมีทางการเกษตรมีราคาถูก
อย่างรุนแรงแทบจะฆ่าตัวตายเพราะมีสารดังกล่าวอยู่ในสต๊อกจำนวนมาก
ต้องขาดทุนเป็นพันพันล้าน แล้วที่กล้านำเข้ามามาก
แม้จะมีหน่วยงานอื่นนอกกระทรวงเกษตรต้องการแบนสารเหล่านี้มากว่าสองปี
ก็เพราะทุกครั้งสามารถเจรจาจ่ายประโยชน์จนได้ยืดเวลาการแบนมาได้ทุกรอบ
อีกทั้งการเกงตลาดผิดคิดว่ามีข่าวแบนสารพิษ
จะทำให้เกษตรต้องการซื้อตุนไว้มากแต่กลับกลายเป็นว่า เก็งตลาดพลาด
เพราะทุกวันนี้เกษตรกรมีทางเลือก ซื้อใช้สารตัวอื่น
อดีตข้าราชการรายนี้มีอิทธิพลต่อกระทรวงเกษตรมาช้านาน
มีสารเคมีนำเข้ามูลค่าเป็นพันพันล้านบาทที่ติดมืออยู่ยังอยู่ในสต็อก
พอมีมติแบนออกมาขายไม่ได้แทบจะฆ่าตัวตาย
นี่แหละครับ ผมว่าอีกไม่นานไอ้โม่งคนนี้จะต้องเผยโฉมออกมา
ประเด็นที่ว่ามีสารเคมีดังกล่าวอยู่ในสต๊อกนับเป็นพันล้าน
อันนี้แหละที่น่าเป็นห่วงว่า มันจะไหลซื้อขายกันในใต้ดิน
ระบบหลังบ้าน ไปเคาะประตูซื้อกันหลังร้านขายกันได้เหมือนเดิม
อันนี้ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ เอาละทีนี้เมื่อเราจัดการเรื่องการห้ามนำเข้าห้ามใช้
กับเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูควบคู่กันไปด้วย
เมื่อวานนี้ในคณะกรรมธิการเขาพูดกันเรื่องพืชผักผลไม้ที่นำเข้ามาจากจีน
ผ่านช่องทางมาจากชายแดนนี่แหละ ปรากฏว่าที่ได้เห็นในคลิปมาก่อนหน้านี้
เขาเอาแอปเปิ้ล มาล้างน้ำแล้วมาแช่โดยสารอะไรให้ดูก็ไม่รู้โอ้โหสีออกมาเข้มเลยครับ
สีที่เปลือกแอปเปิ้ล ดูเหมือนเงางามวับวาวดูน่ากิน
ทั้งแอปเปิ้ลทั้งผลไม้ทั้งหลายชนิดครับ สวยงามมาก
ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า อันนั้นมันเคลือบสารพิษอยู่
ฉะนั้นเสียงเรียกร้องคณะกรรมาธิการก็คือว่า เราจะต้องให้ทุกด่านจะต้องมีห้องแลบ
เพื่อตรวจสอบสารปนเปื้อนเหล่านี้ ต้องลงทุนครับ
เข้ามาทางไหนด่านไหนเข้ามาเถอะแต่ทุกด่านต้องมีห้องแล็บ
เพื่อตรวจสอบดูว่า สารพิษที่เจือปนในผักผลไม้ที่มาจากจีนเนี่ย
ปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหม งบประมาณมีครับ
เราเอาไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะเอาไปซื้อเรือดำน้ำเอาไปซื้อรถถัง
ไปซื้ออะไรต่ออะไรเยอะแยะทำไมเจียดงบประมาณพวกนั้นมา
ให้ด่านแต่ละด่าน ที่จะเอาของเข้ามาเนี่ยมีห้องแล็บ
ตรวจพืชผักผลไม้ให้ครบ เห็นแล้วน่ากลัวมากครับ
เห็นแล้วน่ากลัวมากเราสู้กันแทบเป็นแทบตาย
ว่าอย่าให้คนไทยได้รับสารพิษอันตราย
จากการปลูกพืชผักผลไม้ของไทย
แต่ว่าถ้าเราไม่ระวัง
พืชผักผลไม้ที่มาจากต่างประเทศมาจากจีน
ผ่านช่องทางมาในด้านชายแดนทางเหนือ

ก็อันตรายไม่แพ้กัน ก็ฝากด้วยนะครับ
เพราะว่าผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นคลิปที่เขาส่งส่งกันมา
เห็นแล้วไม่อยากกินเลยครับ ไอ้ความสวยงามที่ว่า
แวววับเลยล่ะส่องไฟเข้าไปถ้าขายตอนกลางคืนด้วย
โอ้โหตบไฟเข้าไปที่ลูกแอปเปิ้ลลูกสาลี
ลูกอะไรต่ออะไรลูกพลับลูกพลับเนี่ย

ก็มันเอาสารอะไรเข้าไปไม่รู้เคลือบเข้าไป

แล้วเราก็เสี่ยงกับการตายผ่อนส่งต่อ
วันนี้ก็ เลยเอาเรื่องนี้มาควบเข้าไปด้วย
ใครมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปจัดการกันเถอะครับ ไปจัดการกัน
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะครับที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ
ก็ต้องรออีกสักนิดหนึ่งแต่ความชัดเจนอย่างที่อาจารย์บอกน่าจะชัดเจนแล้วล่ะฮะ